เรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้านะคะลูกชายค่ะอลวาดคลุ้มคลั่งทะเลาะกับพ่อ
คว้าเอามีดไม่ใช่หนึ่งเล่มนะคะคว้าเอามีดสี่เล่ม
ไล่จะแทงไล่จะทำร้ายพ่อพ่อก็หนีจนไม่รู้จะหนียังไง
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงสุดท้ายต้องคว้าปืนลั่นไกลใส่ลูกจนเสียชีวิตนะคะ

นี่คือสภาพศพของนายพิเชษตาวสุกอายุสี่สิบหกปีนอนจมกองเลือด
สภาพศพถูกยิงที่ชายโครงและแขนซ้ายโดยมีมีดสี่เล่มของผู้ตายวางอยู่ข้างกาย
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนคือนายนาวาอายุเจ็ดสิบสองปีและเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของผู้ตาย
สำหรับชนวนในการก่อเหตุครั้งนี้เริ่มมาจากผู้เป็นพ่อบอกให้ลูกชายไปซ่อมเถียงนาแต่ลูกชายไม่อยากทำ
สุดท้ายเกิดมีปากเสียงกันพ่อจึงตัดสินใจหลบหนีปัญหาไปอยู่ทุ่งนาใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แต่ว่านายพิเชษลูกชายยังขี่รถตามไปพร้อมกับมีดสี่เล่มเข้าทำร้ายพ่อ
นายนาวาจึงใช้ปืนยิงสวนไปจนถูกลูกชายล้มลงตายต่อหน้าต่อตา
หลังเกิดเหตุรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและที่ผ่านมาก็พยายามอดทนกับพฤติกรรมความรุนแรงของลูก
ที่กระทำกับคนในครอบครัวมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้เหลืออดและทำไปเพราะต้องการป้องกันตัว

เพื่อไม่ให้มีเรื่องบานปลายแต่ครั้งนี้ลูกชายตามไปหาและพยายามจะทำร้าย
มีจึงตัดสินใจหลับตายิงสวนลูกชายไปยอมรับเสียใจมากฐานะที่เป็นคนกลางต้องสูญเสียลูกชายส่วนสามีก็ตกเป็นผู้ต้องหาแต่ก็เห็นใจเพราะหากสามีไม่ทำก็คงถูกลูกฆ่าตายไปแล้ว